เป็นอดีตคู่จิ้นที่ฟินสุดเลย
นี่เขาเวียนมาบรรจบพบเจอกันในงานอีกแล้วค่ะคุณ
ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเห็นหน้ากันบ่อยนิดนึงนะคะ
แต่อาจจะทำให้บรรดาแฟนคลับดีใจกันไป
เพราะว่าต่อไปก็คงจะมีงานแพ็คคู่เพิ่มมากขึ้นด้วย

แต่ว่าเรื่องของผลงานละครร่วมกันเนี่ย

ที่แฟนคลับยังจิ้นทั้งสองคนอยู่
ส่วนประเด็นที่นางเอกสาวจะแต่งงานนั้น
ก็คงถึงเวลาของฝ่ายหญิงแล้วแหละ
ก่อนจะยอมรับเลยว่าดีใจค่ะ
ก็ยังไม่รีบแล้วก็ยังไม่มีใครมาขอเลยอะ

มีค่ะตอนนี้กี้ก็ยังถ่ายอยู่เรื่องหนึ่งพี่บอยก็ถ่าย ผมถ่ายอยู่เรื่องหนึ่งเหมือนกัน
เวลาเรามาเราได้เจอแฟนคลับอะไรอย่างนี้เขายังแบบว่ายังจิ้นคู่เราอยู่

จะแต่งงานแล้วเหรอไม่รู้ไม่รู้เลย
ถึงวัยแล้วใช่ไหม
หนูถึงวัยเนี่ยพี่ล่ะคะ เรา

ไม่รีบค่ะไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่มีใครมาขอเลย

ไม่ต้องลุ้นละ ลุ้นจนเหนื่อยลุ้นจนกล้ามขึ้นเลย เฮียบอยคะ ถ้าถึงวัยของมากกี้

เลิกแล้วว่าน่าจะเป็นต้นปีหน้าไง แล้วเมื่อไหร่จะขอยังไงป๊อกรอคำตอบนะจ๊ะ